คุณเต้ยพงศกรจะบอกว่าเป็นนักกีฬาเป็นดาราสายวิ่งไปแล้ว
เพราะอะไรสนามไหนสนามนั้นเห็นคุณเต้ยนะไปร่วมด้วยตลอด
โดยเฉพาะนะคะไปวิ่งทุกสนามที่ประเทศญี่ปุ่นจริง
ไปติดใจสาวที่นั่นหรือยังไงจนไม่เจอเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่เคยเจอเลย
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าจะมีโอกาสเจอในช่วงเดือนหน้าแล้วนะ
แล้วก็จะควงคู่จิ้นอย่างเชดี้คำพรนั้นออกงานด้วยกัน
ส่วนประเด็นที่เชียร์นั้นฉุดแฟนคลับตัดต่อฉุนแฟนคลับตัดต่อภาพนะคะ
เธอกับเต้ยเกินงามเต้ยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ติดใจเรื่องของอาหารการกินเขาอร่อยใช่แล้วก็ได้ไปเที่ยวครอบครัวด้วยในช่วงวันหยุดสงการที่ผ่านมาครับ
ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งเนาะมีเวลาว่างให้ครอบครัว
รับงานที่ไทยอยู่ใช่ไหมครับรับครับนี่บินกลับมาเลย
เดี๋ยวมีงานด้วยกันอีกทียี่สิบประมาณวันที่ยี่สิบมั้งครับใช่ยี่สิบ
เป็นงานคู่ครับใช่หลังจากถ้าไม่มีงานอีเวนต์ด้วยกันคือไม่ได้เจอกันเลยครับ
ส่วนตัวไม่ได้คุยแต่ก็เห็นแล้วแหละผมคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเข้าใจแหละ
ส่วนที่พี่เทียพูดออกมามันก็ถูกนะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
ถ้าเขาเป็นคนที่มากอดผมมานี่นะผมเขาจะเป็นฝ่ายที่เสียหาย
ผมว่าจริงแล้วแฟนคลับควรมีลิมิตในการในการจิ้น
ผมเองก็อยากจะเตือนอีกเสียงหนึ่งด้วยนะครับก็อยากอยากให้มีขอบเขตอยากให้มี
ศิลปินมีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น
จะรักจะชอบอะไรก็ไม่ว่าเอาแต่พอน่ารักพอนะคะไม่ต้องไปจิ้นไปไกล